เอามาดูกันต่อนะคะเรื่องความช่วยเหลือค่ะ
เมื่อวานนี้เองนะคะหนุ่มกล้ามโตของเรานะคะพี่เดี่ยวสุริยนต์ค่ะ
ลงพื้นที่ไปนะคะไปช่วยแจกถุงยางชีพค่ะนะคะตามภาพเลยค่ะ
อยู่ที่ชุมชนชายคลองบางบัวชุมชนวิภาวดีหกสิบสี่นะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเปิดใจนะคะบอกว่าจริงตัวเองได้รับผลกระทบแน่นอนค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าเอาจริงพอมาเจอสภาพความเป็นอยู่
โอ้โหบางคนเดือดร้อนมากนะคะ
ยิ่งกว่าภาพข่าวในทีวีที่ดูทางไทยรัฐทีวีของเราซะอีกนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนได้รับผลกระทบเนี่ยแน่นอนแต่ว่ามากน้อยต่าง
ครับคนที่ได้รับผลกระทบน้อยกว่าก็ช่วยคนที่
รับผลกระทบมากกว่าแบบนี้นะครับใครสามารถช่วยได้มากน้อยช่วยเต็มที่ในกำลังของเราหรือรวมเป็นพลังใหญ่ๆ
ก็สามารถช่วยคนเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆได้เช่นเดียวกันอดทน นะครับแล้วก็มีมีรอยยิ้มมีความสุข แบบนี้นะครับให้ได้มากขึ้น
ทุกวันเราจะได้มีแรงมีกำลังใจนะครับต่อสู้ฟันฝ่านะครับเหตุการณ์นี้ได้ผ่านไปได้ด้วยดี ค่ะอดทนค่ะนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะ เดินหน้าเป็นสะพานบุญนะคะ
เพื่อให้มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญอย่างต่อเนื่องค่ะ

เพราะว่าตอนนี้นอกจากจะรับหน้าที่ในฐานะคุณหมอ
คอยช่วยเหลือคนป่วยต่อสู้กับโรคโควิดนะคะ
และก็คอยให้ความช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบแล้ว
เป็นสะพานบุญเปิดรับบริจาคผ้าอ้อมสำเร็จรูป
เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนแต่ประสบภาวะปัญหาโควิดอีกด้วยนะคะ
ซึ่งผู้ที่อยากร่วมทำบุญสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม

คือมีเด็กนะคะซึ่งตอนนี้ก็โอ้โหพ่อแม่ไม่มีสตังค์แล้วนะคะ

ถ้าใครอยากช่วยก็เนี่ยค่ะอย่างที่หมอเจี๊ยบบอกไปก็ติดต่อไปได้เลยค่ะ
เพราะว่ารัฐบาลก็ประกาศผ่อนปลนมาตรการต่างมากขึ้นแล้ว
เราหลายคนก็ผ่อนคลายกันมากขึ้นแล้วนะคะ